คะฟังเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับเราเราท่านท่านได้เลยค่ะเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยเราจะติดกล้องวงจรปิด ที่มันเชื่อมกับแอปในโทรศัพท์เรา ได้เพื่อที่เราจะได้เปิดดูได้ว่าอะในบ้านเราเกิดอะไรขึ้นได้นะคะอา ครับ
เกิดอะไรขึ้นบ้าง ปรากฏว่ามันเกิดแบบนี้ขึ้นค่ะ สามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยเอาโทรศัพท์ไปซ่อม ในโทรศัพท์ก็มีแอปพลิเคชันนี้อยู่ใช่ไหมคะ ปรากฏว่าโดนแฮ็กข้อมูลค่ะ ทีนี้คนแฮ็กเนี่ยมันก็ส่องบ้านเราได้หมดเลย อา โอ้
ไม่ได้สวมเสื้อผ้ามาให้ดูด้วยโอ้โหเจออย่างนี้ตกใจสิคะก็รีบไปแจ้งตำรวจเลยค่ะเอาหลักฐานไปที่สภ.เมืองนครนายกตำรวจทำไงรู้ไหมคะตำรวจ
แล้วตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าเป็นใคร
กำลังอยู่ระหว่างเรียกตัวมาสอบสวนค่ะ

ผู้เสียหายเขาเล่าบอกว่าเมื่อเดือนมกราคม
เขาเอามือถือของภรรยาไปซ่อมที่ร้านแห่งหนึ่ง
ห้างจังหวัดประจินบุรีหน้าจอมันแตก
ซ่อมเสร็จก็รับเครื่องกลับมาใช้ตามปกติ
เมื่อวานนี้ค่ะภรรยาได้รับข้อความทางอินบล็อก
พร้อมกับรูปภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านของตัวเอง

เพราะคนเจ้าของก็จะต้องตั้งในโทรศัพท์ของตัวเองใช่ไหมคะ
ก็ไปถามช่างที่มาติดตั้งกล้องวงจรปิด
ช่างก็บอกไม่รู้เรื่องเพราะลูกค้าจะเป็นคนตั้งรหัสผ่านเอง
ก็คาดว่าที่ถูกแฮ็กข้อมูลน่าจะมาจากการเอามือถือไปซ่อมนี่แหละ
แล้วมือดีเนี่ยแฮ็กแล้วก็ส่งข้อมูลให้แก๊งมิจฉาชีพ
มาข่มขู่เรียกเงินกับตัวเองอีกทีหนึ่งนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้โอ้สำคัญมากจริงเพราะว่าดิฉันว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
เราจะติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบนี้กันเยอะมาก
เป็นแบบไร้สายแล้วก็เชื่อมกับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์
เพื่อสามารถดูได้เวลาที่เราไม่อยู่บ้านนะคะ
แต่ตรงนี้มันกลายเป็นช่องว่างอีกแล้วค่ะ
มิจฉาชีพเอาไปทำมาหากินนะคะ
ก็เตือนภัยกับทุกท่านด้วยนะคะเอามือถือไปซ่อม
ข้อมูลตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันค่ะ